บางประกงหายไปตั้งแต่สี่โมงเย็น

ค้นหากันอยู่นี่นะสามสิบชั่วโมงพี่เปิ้ลนาคอนอะเขา
ก็มาช่วยด้วย นี่คือค้นหาแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
วันข้ามคืนเลยเจอแล้วครับเมื่อคืนนี้ฮะ
เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจครับ
เราเรากลับรับกลับพรุ่งนี้เลยเนาะถ้าเกิด ได้เลยได้เลย โอ้โหเป็นการเจอแบบมีน้ำตา

คุณผู้ชมคงไม่ต้องบอกนะครับว่า

สะอื้นของบรรดายาดแล้วก็คนสนิทของ
มอสวิรพลที่หายไปเนี่ยหมายถึงอะไร
เขาไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ที่พบเนี่ยเป็นร่างไร้ลมหายใจครับ
หมอสุรพลอธินุวัฒน์ครับ

ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

ในแม่น้ำบางประกงตั้งแต่พฤหัสบดีตอนสี่โมงเย็น

จังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยก็เอาเรือท้องแบนไปนะ
คุณผู้ชมนี้ให้ดูตั้งแต่ฟ้าสว่างเลย
ก็ไปพบเจ็ดสกีก่อน
ที่นำที่มอสเนี่ยเอาไปลองเครื่อง
จอดอยู่ริมฝั่งร้านอาหารอีกแห่ง

ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

กู้ภัยลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งแล้วก็กลางแม่น้ำ

ตามผิวน้ำตามใต้น้ำ

ปฏิบัติการครั้งนี้มีพี่เปิ้ลนาคอนศิลาชัยครับ

คือเขาเป็นนักกีฬาเจ็ดสกีชื่อดังด้วยมาร่ว่ มค้นหาใช
โดยนักขี่เจสสกี หลายคนเนี่ยนะ
รวมไปถึงคุณมอสเองเขาเป็นนักเจ็ตสกี
คอยช่วยเหลือทีมกู้ภัยทางน้ำด้วยนะครับ
โอ้โหคือเวลาใครเป็นอะไรนี่คือจะ คุณหมอก็จะขี่เจสสกี ใช่

นั่นแหละฮะแต่สุดท้ายมาประสบภัยซะเองครับ
และนี่ก็เป็นตอนที่คุณเปิ้ลนาคอนมาช่วยเหลือด้วยครับ
เขาก็ค้นหากันทั้งคืนเราก็ติดตามทั้งคืนว่า

สุดท้ายเพิ่งมารู้นะครับว่าเป็น
เป็นน้องมอสซึ่งน้องมอสคอยดูแลพี่เปิ้ล
แล้วก็คอยดูแลออก้า ตลอดเวลานะครับ
ที่เรามาใช้บริการหรือมาลงเจ็ตสกีที่ที่ร้านอาหารเอกเขนกเนี่ยนะฮะ
พี่เปิ้ลบอกเองเลยนะว่าคุณมอส
เขาก็มาคอยดูแลลูกของเขาด้วย
ไปเกือบสามสิบชั่วโมงครับจนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
ก็ไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำอยู่

ห่างจากจุดพบเจ็ดสกีเนี่ยไปประมาณสักสามร้อยเมตร

ไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นคุณมอสวิรพลจริงครับ
ก็เลยนำร่างของเขาไปชนสูตรเบื้องต้น
ที่ท่าเรือใกล้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา
ญาติกับครอบครัวยังทำใจไม่ได้ครับ
กู้ภัยให้ข้อมูลว่าจุดที่พบร่างของคุณมอสวีรพล
ก็ใกล้กับจุดที่พบศพของผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี
เธอเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าที่กระโดดสะพานเมื่อ สิบสี่

จุดนั้นเนี่ย น้ำไหลแรงครับ
แล้วก็มีลมพัดแรงตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม
โอ้โหน่าเศร้าจริงแสดงความเสียใจด้วยครับ